สบายดีจ้า ขชาพา พาไปมูทูเวียงจันทน์นะคะ
เริ่มแล้วจ้ะรับรองว่าปังแน่นอนที่นี่เขามีเรื่องเล่านะคะ

คะที่ นี่ความมดดำยังเพิ่ง เพิ่งเคยรู้อะส่วนใหญ่เรามาถ่าย รูป อะเนาะเตรียมมา ให้นะคะ เดี๋ยวเรา พัฒนา รอบ หนึ่งก่อน
แต่ถ้าสมมุติมีความเชื่อเรื่องพญานาคอยู่ด้านนอก
แล้วมันปังยังไงคะปังไงบ้างเอ่ย
แล้วก็ไม่เคยรู้อะไรมาก่อนเลย
ครั้งที่สองที่สามแล้วล่ะ ปรากฏว่า เออ
ตรงข้างนอกอะ ข้างนอกถ้าพูดเราไปในในนี้เราขอรู้สึกว่า
ก็เป็นเกี่ยวกับพระ ให้มีสติให้มีปัญญาเกี่ยวกับพระ
ก็เหมือนกับว่าเป็นเป็นจุดแลนด์มาร์คเวลาเรามา
ถึงลาวว่า มาถึงแล้วนะ อ๋อ
ค่ะอย่างที่เราบอกนะคะที่อยู่ ตอนพระธาตุเวียงจันทร์เนี่ย

แล้วเขาก็เชื่อว่าจะเห็นมีปรากฏการณ์ต่าง
หรือบางปีเนี่ยก็มีบ้างไฟพญานาค

มาก็จะขอแบบเฮ้ย

แล้วให้มีสติให้ตัดสินใจอะไรด้วยสติ

บอกเลยว่ายากมากแต่ว่า

ก็บอกว่าขอให้ลูกได้
เป็นผู้โชคดีในคลิปคชาพาไปมู

เพราะว่าที่บ้านที่บ้านแฟนก็แฟนก็บูชาอยู่แล้วหลายหลายอย่าง
รวมถึงรวมถึงพ่อปู่คำชะโนดด้วย